สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดี
สวัสดีครับ

นี่ นี่เป็นไง คุณบอกคุณจะมายึดอะไรผมสองคนที่นี่ ฮะ เหรอ ก็ใช่ไง น้องเนเน่ไง เนรคุณ ผมไม่ได้พูดสักนิดเดียวครับพี่หนุ่ม นะฮะ เขาฟ้อง คุณไอ้ มาร์คทุกคนรู้หมดว่าอู เขาฟ้องกันหมดเลยคุณม้าคุณเหมียวผมชื่นชมพี่หนุ่มกับคุณมดดำมา ตลอด นี่จิ้มเข้าเบ้าตาเลย ครับ แว่นใส้ มาก เอาอย่างนี้ดีกว่ากลับมาเจอกันอย่างนี้ทุก

นั้นด้วยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก่อนที่เราจะเริ่มรายการกันเนี่ย

ก็จริงแล้วมีเรื่องถ้าสมมุติเราจะเล่าถึงเรื่องของในหลวงราชการที่

วันนี้เป็นเรื่องเล่าในหลวงตอนยาตามหมอสั่ง
เป็นพระมหากรุณาที่คุณยังหาที่สุดไม่ได้ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะฮะ
ครั้งหนึ่งพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดชเนี่ย
พระองค์ได้เสด็จเยี่ยมรัศดรในจังหวัดนราธิวาส
โดยว่าที่ร้อยโทดิหลกนะฮะสิริวัณรบเนี่ยทำหน้าที่เป็นล่ามถวาย
เพราะแน่นอนในในพื้นที่อะเนาะ บางทีเป็น ภาษาภาษาท้องถิ่น ก็ต้องเป็น ภาษา
เขาเพราะฉะนั้นจะต้องมีคนคอยเป็นล่าม

ผู้ชายสูงอายุคนหนึ่ง

จึงทรงถามว่าลุงสบายดีหรือเปล่า
ลุง ก็กราบทูลตอบว่าไม่สบายเป็นไข้
พระองค์ทรงถามต่อไปว่าลุงไปหาหมอแล้วก็ได้รายหรือยัง
ลุงก็ตอบว่าไปหาหมอแล้วแล้วก็ได้ยาแล้ว
พระองค์ก็ถามต่ออีกด้วยความที่แบบว่าใส่พระไทยกับราศดรคนนั้นนะครับ
หมอสั่งให้ทานยาววันละกี่ครั้งล่ะ ครับ
ลุงก็ตอบว่าหมอให้กินวันละสามครั้ง
พระองค์ทรงรับสั่งต่อไปว่าดีมากลุงต้องทานยาตามที่หมอสั่งนะ
คือวันละสามครั้งไม่ใช่สามวันต่อหนึ่งครั้ง
มิฉะนั้นจะไม่หายป่วย
นี่ก็คือเป็นภาพที่หลายคนถ้าสมมุติพูดถึงพระราชกรณีพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่าน
เราจะเห็นภาพนี้ตั้งแต่สมัยเราเด็กนะพี่หนุ่มเนาะ
จริงรูปนี้พระองค์ท่านทรงทรงมีปฏิสันถาร กับคนที่ป่วยจริงๆ ฮะครับ ครับ
ก็เรียกว่าเป็นบุญเป็นกุศลของคนไทย
ถูกต้องที่มีพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะ นะฮะ

ก็เป็นเป็นเรื่องที่ตอนนี้เนี่ยนะฮะทางนายกรัฐมนตรีนะฮะท่านประยุทธ์
โอ้นี่ฮะดาวสันโว นี่ มาแล้วฮะ โอ้โห นี่นี่นี่ วันนั้นนายกตู่เตะฟุตบอล นี่นะฮะ
ขึ้นหัวดาวสันโวแต่เป็นรูปลุงตู่ล้มอยู่ข้างล่าง

อันนี้เป็นเรื่องของกีฬานะครับแต่จริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยนะฮะลุงตู่ได้มีการออกมาบอกนะครับว่าทาง

ท่านมีรับสั่งนะครับให้ประชาชนอยู่กันอย่างเป็นสุข
แล้วก็อยู่กันแบบสันตินะฮะไม่มีความขัดแย้ง
นะครับ นายกรัฐมนตรีได้มีการเปิดเผย
หลังจากที่มีการสัมมนาบอกว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใหม่
ขอรัฐบาลนะครับทำหน้าที่ให้ประชาชนมีความสุขมากที่สุด
โดยใช้แนวทางของสมเด็จพระบรมชนกนาฏนะฮะ
สืบสารต่อในสิ่งเหล่านี้ไม่ให้เสื่อมถอยไป

แล้วก็ทรงรับสั่งนะครับด้วยความห่วงใหญ่นะควบคู่กับการพัฒนา
ทำให้ประเทศชาติสงบสุขสันติ

พวกเราทุกคนนะครับต้องสนองพระราชมณิธานของพระองค์ท่านด้วย

ซึ่งลุงตู่ก็บอกนะครับบอกว่าเราอยู่กับพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้ามาเจ็ดสิบปีนะครับ

เพราะฉะนั้นต้องเรียนรู้ไม่ให้เกิดปัญหาอย่างที่ผ่านมา
ประชาชนและก็ราชการทุกคนต้องร่วมมือไปสู่สิ่งที่ดีกว่า

และต้องไม่ประมาทต่อความเสี่ยงในอนาคต
อยากให้ทุกคนไปทบทวนการใช้ศาสตร์พระราชาให้ครบ

นั่นก็คือเรียกได้ว่าลุงตู่ออกมาพูดแล้วล่ะ
ครับ แนวทางในการ ดำเนิน บ้านเรานะครับผม

นี่ฮะเป็นเรื่องราวดีของวงการบันเทิง

สมบัติเมธานีติดโผล่สิบสองศิลปินแห่งชาติ
รวมถึงพี่ปื๊ดจากคาราบาลด้วย

ซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมนะครับผมพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกอบ

ภายหลังการประชุมคณะกรรมการนะครับ
วัฒนธรรมแห่งชาติหรือว่ากวช.

ผู้ได้รับเสนอชื่อให้เป็นศิลปินแห่งชาติประจำปี สองพัน
และนะฮะ นายธนิตศรีกินดีครับนะครับผมซึ่งรางวัลเนี่ยครับ
มีประกาศทั้งหมดสิบสองคนด้วยกัน
มีทั้งหมดนะครับผมหลายสาขาจำนวน สาม สาขานะครับ
ซึ่งอาธนิสศรีกินดีของเราเนี่ยก็ได้ในสาขาดนตรีไทยสากล
ครับนะฮะทางด้านอาร์สมบัติก็ให้สัมภาษณ์ว่า

ได้รับคัดเลือกเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง
กล่าวว่าผมก็รู้สึกดีใจและปราบปลื้มนะครับ
ไอ้จะต้องเป็นเสียงอย่างนั้น ต้องให้กัญชัย ใช่ฮะ เป็นพระเอกมันต้องครบรถครับ

แต่ก่อนหน้านี้เสียศูนย์ไปพักหนึ่งเพราะว่า เพราะอะไร

แล้วรู้ป่ะพ่อเอสตอนนั้นติดติดเชื้อในไขเลือดเพราะอะไรรู้ไหม

ไปบดนิ้วเท้าอย่างนี้แล้วปรากฏว่าสะกิดเป็นแผล

หลังจากนั้นคืนนั้นกลับมาสองคืนนอนปุ๊บตื่น ขึ้นมาปุ๊บป๊อกเลย
ไม่รู้เรื่องปัสสาวะลาดเข้าโรงพยาบาลไอซียูเลย

แต่พอดีแบบด้วยความที่แกแบบออกกำลังกายบ่อยไงก็เลยรอดมาได้

หนุ่มถ้าฉันไปเธอตายก่อนนะ

เอาเร็วเรื่องดีฉันจะถามแองจี้หน่อย

รู้สึกดีใจแล้วก็ปราบปลื้มใจอย่างมากนะครับ
ได้รับการคัดเลือกเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาภาพยนตร์และก็ละครโทรทัศน์นะครับ
เพราะตลอดระยะเวลาในการใช้ชีวิตเป็นศิลปิน

จนถึงขณะนี้เนี่ยได้ดำเนินชีวิตในการเป็นนักแสดงที่ดี
มีความรับผิดชอบและทำประโยชน์เพื่อสังคม
การเป็นศิลปินแห่งชาตินอกจากแสดงให้เห็นว่า
เราเป็นศิลปินนักแสดงที่รับการยอมรับนับถือ
ยังเป็นการแสดงให้เห็นว่าเราเป็นคนของชาติไทย
เป็นศิลปินของชาติไทยด้วย

อาแอดของเราก็ฝากถึงศิลปินคนรุ่นใหม่
ทุกคนว่าขอให้ตั้งใจทำหน้าที่
ศิลปินนักแสดงที่ดีและสร้างสรรค์สิ่งดี
มีประโยชน์ต่อสังคมไทยต่อไปครับ

กับนักดาราและกับนักร้อง

นี่ไงคู่คุณก็ระวังไว้เนี่ย

นักร้องคงจะเป็นตึกเดียวกับฉันนี่แหละ

กับกินกับดาราดาราตึกเดียว ดาราตึกเรา
ดาราตึกเราออ่าง
ไปกินกับนักร้องตึกที่คุณทำงานอยู่

ครั้งแรกเจอกันคง sparking
ข่าวลวงหรือเปล่า อันนี้เรื่องจริง
คุณรู้ได้ยังไงคุณไปอยู่ตรงปลายเท้าเขาเหรอ?

มึงจะกินอะไรล่ะเป็นเมียทั้งคู่อะ
จะไปกินอะไรกันล่ะ หวานเนอะ

อ้วนรีเทิร์นครับผม จริงเหรอ?

ตอนนี้กินแล้วยังคายอยู่เลยนะฮะ กินไปคาย อ้วน

อ้วนเธอนี่เป็นที่ไปนอนกับศพเนี่ยนะ เฮ้ยอยากรู้มากเลยเขาบอกว่าเป็นดาราอ
ใช่ไหมดารา ไม่ใช่อีแกง ดารากอไก่สอเสือ
อีแกงส้มไม่ใช่เป็นเก้งอีแกงส้มรับรองอีแกงส้มเป็น ตัวผู้แต่เขาบอกว่าเป็นกสอะชื่อกส ชื่อย่อกส ส่วนฝั่งลาดพร้าวออ่างกส เหรอ
ตัวเดียว ใคร อ่างตัวเดียวเป็นใครล่ะ โอ้เยอะแยะ กสมีใครอ่าน
ตัดอีแกงส้มอีแกงส้มไปไปไม่ได้

ดาบตำรวจแต่งหญิงล่อจับโจร

คุณรู้เรื่องไหมอันนี้ ยังไงคุณ รู้ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยคือโจรมันชอบปล้นผู้หญิง รู้เรื่อง
ต้อง คุณอะยังไงแล้วยังไง

คือโจรอะมันชอบแองจิ้มทำอะไรก็ตบนะ

คือเรื่องของเรื่องมันมีโจรที่ตะเวนชิงทรัพย์ในเมืองนนทบุรี

แถวบ้านพ่อฉันเลยล่ะซึ่งมันก็ทำมาแล้วหลายลายคุณ
แต่ส่วนใหญ่เหยื่อที่จะโดนเนี่ยเป็นผู้หญิง

เพราะฉะนั้นตำรวจเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยจะต้องจับอีโจรคนนี้ให้ได้

แล้วดูสิฮะตำรวจแต่งหญิงโจรทำไมถึงกล้าป้น

ปรากฏว่าพอแต่งหญิงไปยืนปุ๊บโจรมาป้นจริงเหรอ?

หน้าเหมือนมดดำเหมือนกันนะ อีบ้า
นี่แต่งอย่างนี้นะตำรวจนี่ตำรวจไทยจริงนะ

ชายแต่งหญิงสองโจนะฮะชิงทรัพย์เมืองนทบุรีเนี่ย
หลังจากผู้ต้องหาเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ตะเวนก่อเหตุเนี่ย
ช่วงเช้าตู่แล้วที่สำคัญอย่างที่บอกว่า
มักจะเลือกเหยื่อที่เป็นหญิงที่ยืนที่เปลี่ยว

ไปยืนอยู่จริงเห็นไหม ปุ๊บจอดแล้ว ใช่ไหมล่ะ
คุณรู้ไหมว่าโจรเขายอมรับว่าไง
ก่อนเกิดเหตุจะดื่มน้ำใบกระท่อม
เพื่อให้ใจเนี่ยมันฮึกเหิม โหสุดยอด
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยป้นเพื่ออะไรรู้ไหม

นี่นะครับ มดดำเป็นคนชอบโจร

น่าถ้าโดนจับไม่ได้เนี่ย
แต่หนูว่าคุณตำรวจให้แต่งหญิงสวยตอนกว่าตอนพี่มดหอแต๋วแตกอีกนะ
อีบ้า อีแองจี้กูจะตบปาก

วันหนึ่งแล้วฉันจะทำละครแล้วจับพจน์อานนท์มาแต่งหญิง

เหมือนคุณก๊อฟธันวารินเหมือนกัน นี่ อันนี้
เป็นตำรวจ เหมือนพี่ก๊อฟธันวาลิน

ดาบตำรวจวิเวกปลอมตัวเป็นหญิงนั่งอยู่ตรงป้ายรถเมย์
คุณคิดดูว่าแต่งอย่างนี้แล้วไปนั่งอยู่ตรงป้ายรถเมย

ในที่สุดโจรหลังจากกินใบกระท่อมปุ๊บ
แล้วก็จอดดูลาดราวสักแป๊บหนึ่งที่บ้าน
แต่เกิดไหวตัวขี่จักรยานยนต์หนีตำรวจเนี่ยก็เลยแจ้ง
สกัดกันเป็นจุดๆๆ แล้วก็ ไปติดตามในซอยท่าอิฐนะฮะ โอ เค
ตำบลท่าอิดอำเภอปรากเกร็ดจังหวัดนทบุรีเนี่ย

พร้อมของกลางนะฮะจากการสารภาพว่า
ทุกครั้งที่ก่อนจะไปเกิดก่อก่อเหตุเนี่ย
ก็จะดื่มน้ำใบกระท่อมสี่คูณร้อย

ก็คือเอาใบกระท่อมไปต้มกับยาแก้ไอ

เขาบอกคุณหนุ่มขอเลขเดี๋ยวช่วงหน้าเตางอยมา

จริงเหรอ นะครับผมอ่าเพราะฉะนั้นโจรก็ถูกจับไปได้ จริง
เพราะโจรหาเงินเสพยาบ้า

เพราะอะไรคะแถวหน้าทรงฮื้อหม้อไฟนะฮะ
แถวลาดพร้าวสิบแปดจะมีแต่งหญิงอยู่กลางคืนคน
นะฮะ ดักอยู่นะฮะแถวลาดพร้าวระวังนะฮะหน้า
ซอย เตือนโจรไว้เตือนโจรไว้ กล้องก็บ้าเนาะมันพูดอะไรก็มาซูมหน้าฉัน

เตางอยคุณมีไหมคุณมีไหม

เออเป็นไงถูกมาแล้วหลายงวดด้วย
จริงเหรอ เหลืองวดเดียวตอนนี้ คู่ครับ ช่วงหน้าช่วงหน้ากลับมา
กลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะ ครับผม โอ้โห

มูไนท์นะคนชื่นชอบกันมาก

ไปกันเยอะมาก นิงปณิตาไปซื้อบ้านอยู่อุดร
ไหมเดี๋ยวฉันหาให้เอาไหมดูไปทำไม บ่อยมาก
เดี๋ยวคุณก๊อฟปัญจพลก็จะไป ใช่วันที่ยี่สิบห้าเนี่ยเดี๋ยวผมก็ไป
คือทำไมเขาบอกปีหน้าตัวเองไปฮ่องกงมา
เขาบอกห่วงจุ้ยปีหน้าห่วงจุ้ยของโลกเรานะพี่นะ

ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ต่อ นึกออกป่ะ พูดไป
เขาบอกว่าคนที่บูชาเกี่ยวกับมังกรเขียว
แล้วก็คือเทพมังกรเขียวมันก็จะรวมไปถึงเทพนาจา
ใช่ไหมถ้าสมมุติคุณรู้จักเทพนาจาไหม รู้จักสิ
คุณก็จะไปรวมไปจนถึงเจ้าแม่กุลอิม
เขาบอกปีหน้าเนี่ยเป็นปีของเจ้าแม่กวนอิมกับเทพนาจาร
นั่นคือในประเทศเราเลยนะ

ให้ไปกราบไหว้เจ้าแม่กวนอิมพันมือจะช่วยได้
แต่ถ้าสมมุติมองย้อนกลับมาของของประเทศไทยเราอะนะ
เขาบอกปีหน้าเนี่ยใครบูชาพญานาคจะมีผลดีที่สุด

เพราะมันเกี่ยวกับพญานาคเหมือนกัน

เอามาเรื่องของคุณก่อนก่อนที่จะไปเรื่องพวกอุปคุฎ

เธอเอาสคริปต์ของฉันไปทำไมอะ นี่ของคุณ
ไม่ใช่วันนี้นายกไปสงขา
เหมือนผมมากินข้าวบ้านพี่เนาะ

ดูดิอย่าทะเลาะกันบ่อยได้ไหมครับ

คือเรื่องเนี่ยเรารู้อยู่ว่าตอนนี้น้ำท่วม
นายกก็นำคณะลงพื้นที่ตรวจสถานการณ์น้ำท่วม

คนก็ไม่ได้สังเกตอะไรหรอกฮะว่าในที่สุด
เมื่อนายกลงพื้นที่พร้อมด้วยพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา
เฮ้ยกำลังอ่านข่าวอยู่ไอ้บ้า อะไรพี่หนุ่ม
น้ำลายเต็มเสื้อ มดดำ
มาพูดแบบถนอม เต็มไปหมดเลยเนี่ย

ก็หันไปทางนู้นมา เต็มไปหมด เออ ไป

เลย นะครับผมเมื่อไหร่จะกินข้าวเสร็จสักทีวะเนี่ย โอเคมา

คือเรื่องของเรื่องนายกเนี่ยก็เดินทางไปด้วยเครื่องบิน

เพื่อลงตรวจราชการสถานการณ์น้ำท่วมสี่อำเภอนั่นแหละ
จากนั้นคนสิ่งที่คนสังเกตมากที่สุด
คือทะเบียนรถที่นายกลงพื้นที่ นะ ฮะ อ่า

นายกก็ขึ้นฮอต่อทำไมไม่ไปดูเลขฮอกันต่อฮะ
นายกก็ขึ้นฮอแล้วก็พบปรับกับประชาชน
พร้อมกับมอบสิ่งของให้ผู้ประสบภัยนะฮะ
แล้วก็หลายคนก็บอกเฮ้ยเลขนี้น่าจะเด็ด
เพราะว่าเป็นรถที่นายกเชื่อมต่อในเกี่ยวกับน้ำ

เพราะฉะนั้นมันควรจะเป็นเลขนี้

ออกอะไรไปนะเลขเบิ้ลเหมือนกันใช่ไหม เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดไง เจ็ดเจ็ด
ไงเตางอยให้นะ

ที่แล้วจริงเขาบอกอย่างนี้นะฮะ
เอาครั้งนี้ก่อนที่บริเวณสวนธนะพญาเต่างอยนะครับ
บ้านเตางอยตำบลเตางอยอำเภอเตางอยจังหวัดสกลนคร
บรรยากาศเนี่ยเต็มไปด้วยความคึกคัก
มีบรรดาประชาชนพากันไปหลั่งไหลนะฮะ
ไปไม่ถูกไม่รู้ทำไงนะถูกต้องนะฮะซึ่ง เตางอยไง ที่ไหนนะที่ไหนนะเธอ

ช่วงนี้เนี่ยนะครับใกล้วันหวยออกเนี่ยหลายคนพลาด
ก็เลยแบบจะมาขอเสี่ยงโชคกันหน่อยว่าครั้งที่แล้วเนี่ยพลาดไม่ได้
ทำไมเตางอยขาวขนาดนั้นล่ะเธอ แป้งอะค่ะ

เธอทำไม เต่างอย นี่ นี่นี่นี่นี่เห็นไหม
นี่นี่เห็นไหม

เฉพาะร้านลอตเตอรี่ตรงนั้นเขาบอกเป็นร้อยล้านแล้วนะ

ขาวขนาดนี้ คุณรู้ไหม เต่างอยอ้วนขึ้นไหมเพราะว่าเพิ่มแป้งเยอะนะ
ก่อนหน้านี้ได้มีคณะนักการเมืองท้องถิ่นในจังหวัดนครพนม
ถูกหวยลอตเตอรี่เป็นเงินนับล้านบาทเลย
แต่ไม่ขอเปิดเผยตัวเดินทางมาแก้ก็เลยไม่ขอเปิดเผยตัวแต่ตัวเองเดินทางมาแก้บน
โดยได้ยกคณะหมอลำมาแก้บนกับพญาเต่างอย
พร้อมด้วยการนำเอาบริเวณพญาเต่างอยเป็นเตางอยเงินเต่างอยทอง
เอามาเป็นบริวารหน่อย เอาเป็นบริวารอย่างละเก้าสิบเก้าตัวมาถวายให้

เพราะครั้งที่แล้วเนี่ยนะฮะไปซื้อเลขมาเนี่ยเลขเจ็ดเจ็ด

ตะเวนซื้อเลย ใช่พอมางวดนี้
เจ้าเดิมไปหาซื้ออีกแต่เขาได้ไปเอาสาม สี่แล้วก็
สามห้า ยังไม่รู้เนี่ย
แต่รถนายกสามสามนะ นายกสามสามว่ะ

อื้อฮือ
เอาของผมบ้างไหม ป้ายบอกทางให้โชคสามงวดติด อะไรของคุณเป็นอะไร
อ๋อฉันรู้แล้วที่เขาเขาแชร์กันเยอะ ถูกต้องนะครับผม
ในโลกโซเชียลนี่ฮือฮาเลยบอกป้ายบอกทางใบ้หวยที่จังหวัดสุรินทร์
ใบ้หวยแม่นให้โชคสามงวดติดครับ
แล้วก็มารอลุ้นอีกหนึ่งงวดว่าจะแม่นจริงหรือไม่

เมื่อพบป้ายบอกทางใบ้หวยสุดแม่นที่ถูกตรงๆเน้นๆมาแล้วถึงสามงวดติดครับคุณผู้ชม
ซึ่งป้ายบอกทางนี้เนี่ยตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าตลาดนัดโคกระบือ
ถนนสุรินศรีขอรภูมิอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
โดยงวดแรกเนี่ยวันที่ สิบหก พฤศจิกายนอำเภอสังขะ
เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งออกตรงๆเลย

เลขท้าย สอง ตัวอำเภอรัตนบุรี
งวดวันที่หนึ่งธันวาศรีสะเกด
หกเก้า นี่ฮะ ออกเรียงกันเลยครับ เนี่ย อ๋อมันออกเรียงกันอย่างนั้น
ออกกันเลยส่วนงวดนี้ชาวบ้านต่างตั้งความหวังกัน
เลขที่ สองศูนย์ยี่สิบ อำเภอสำโรงทาบ จะออกในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม
นะครับคิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งเลขน่าจะออกนะครับ
และที่สำคัญนะฮะที่ผ่านมาเนี่ยป้ายบอกระยะทางแยกข้างหน้า เจ็ดร้อย เมตร
ก็สามารถเขาบอกว่าทำให้คนรวยไปแล้วหลายคนเลย
ตอนนี้ลุ้นกันว่า สองศูนย์ จะออกหรือไม่ สิบหก ธันวาคมนี้

เราไม่ได้ โอ้ตบปาก ฉันเล่นหวยไม่เป็น
แต่มาเล่นหวยไม่เป็น ฉันไม่เป็นฉันเล่น
หอย เนอ แหมได้ข่าวว่าเล่นใหญ่เลยอยากเหลือ
แต่อันนี้ดีกว่าของพวกคุณไม่ว่าจะเป็นเตางอยเอ้ยไม่ว่าจะเป็นป้ายบอกทาง

ป้าคนนี้ที่จริงทำธุรกิจอยู่ปรากฏว่าวันหนึ่งธุรกิจล้มละลาย
ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็แน่นอนคนเราเวลาธุรกิจล้มละลายปุ๊บ

ก็เลยไปอยู่วัดที่เชียงใหม่วัดหนึ่ง
ถ้าสมมุติจะคิดถึงวัดที่เชียงใหม่เนี่ย

คือเวลาใครไปก็แล้วแต่จะต้องไปบนด้วยดอกมะลิ
แล้วก็ถวายที่เป็น โดมปกรณ์ลำไปทุกเดือนแต่โอเคละพวกนั้นอาจจะได้เงินได้งาน

แต่คุณป้าคนนี้คุณนึกออกไหมจากมีเงิน

ต้องไป ก็ไปย้อนสิคะก็ฟังสิคะกำลังจะแหกปาก พี่หนุ่มก็

ถามอยู่ได้คุณนึกออกไหมคุณก็นึกไม่ออก

คุณแม่เรียกเด็กเอาของหวานเสิร์ฟเลยเถอะ

คือเขาเนี่ยใช้หนี้ใช้สินจนหมด

จากล้มละลายอยู่เกิดจากการที่ไปไหว้ขอพระทันใจเว้ย

ถูกหกสิบงวดติดติดกันอะ
แต่ผมผ่านไปเมื่อกี้ผมคิดว่าโกตินะ

ถูก เพราะว่าเขาจะอยู่ที่นั่นตลอด
ทะลุดาวคืนนี้สี่ทุ่มตรง แม่คุณแม่ดอกนี้สวยมากเลยอะ สุดยอดอะคุณแม่ ค่ะ ยังไม่จบ ยังไม่จบเว้ย ไหนๆจะ
จะออกแล้วเราก็เลยเอารอปภมาอีกหนึ่งคน
อันนี้นะถูกสามสิบล้าน

ปรากฏว่าเราบอกแล้วมันมาพร้อมกับทุกขลาบ

โดน คิดจะโดนฆ่าด้วย

จริงแล้วเนี่ยสองคนนี้

อีกคนนึงถูกหวยมาสามสิบล้าน

ทำโครงการไปทำอะไรของเขาพัง
เสาไฟพัง พังหมด แต่ตัวเองไม่ได้ไปทำแต่ไปบอกว่าเออใครเป็นคนทำ
โดนทางการไฟฟ้าฟ้องอีก
แล้วก็ดูกันหน่อยว่าใกล้สิ้นปีแล้วเนี่ยราศีไหนงวดหน้ามีโอกาสจะรวย
แต่ที่ผมอยากจะรู้ว่าอาจารย์ลักษณ์เนี่ยเขาเริ่มแต่งตัวเหมือนคุณกันไปทุกวันแล้วนะ
ฮะ เขาเขา

จริง เขา confirm ใช่ไหม

หนุ่มก่อนที่เธอจะไปว่าเขาเป็นตุ๊ดหรือเปล่า
ตัวเธอพิจารณาตัวเองก่อนไหม

นะครับผมช่วงหน้าอุ้มลักษณะไปคำชโนธ
แล้วก็มีข่าวน้องใหม่สุคลธวาด้วยนะครับผม

อะไรคือของลับอะ เอาอีกแล้ว ไอ้นกโอ๊ย เหนื่อย ฮะ พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาข่าวใส่ไข่ครับอะทีมงานเอาของหวานเสิร์ฟเลย สนับ
สนุนโดย All New Innova Crysta
ปลาหมึกแท้เต่าทองอร่อยทั้งชนิดเส้นบดเต็มตัว
อะกลับมากับข่าวใส่ไข่แองจี้
ครับผม ตอนนี้หลายๆคนตามอุ้มลักษณาเนาะ

ก็ไปถ่ายชีวิตโคกระบือเสร็จ
ช่วงนี้ก็บอกว่านางก็จะงดกินเนื้อตลอดชีวิต

ล่าสุดก็ไปโผล่ที่

ก็ยังยังเงียบอยู่นะ แต่ได้ยินมารู้สึกว่า

แล้วนางก็ไม่ยกงดกินเนื้อวัวเลยนะตอนนี้

ทำไมฮะ ทำไมฮะสี่แสนเยน จะตบหน้า เดี๋ยวค่อยไปเล่าข้างหลังเดี๋ยวค่อยไปเล่า คือเรื่องของเรื่องเนี่ย

คุณอุ้มลักษณะเนี่ยก็นำภาพเก่าตอนบวงสวงละครนาคี
พร้อมเขียนข้อความมืออื่นลำเจียกสีได้ไปกราบท่านพญานาคที่คำชโนธ
แล้วเด้อพ่อลำเจียกก็อะไรเนี่ยทักค่อยนำแน่
พ่อลำเจียกทักคอยหน่อยแน่ นะฮะ
ล่าสุดอุ้มก็ไปปรากฏตัวอยู่ที่คำชโนธ
คำชโนธตอนนี้ประหนึ่งงานตุ๊กตาทองเลยนะฮะ
ฉันเห็นดาราไปประหนึ่งแบบว่าไปเดินแคทวอล์กกันอะเต็มไปหมด ครับ
ซึ่งอย่างที่บอกว่าคำชโนธที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
หลายคนก็เตรียมบายสีไปเอสุภาชัยเอาคนไปลำไงเธอ
อ๋อเหรอ อ๋อไปแก้บนเหรอ เธอเห็นหรือเปล่า

แต่แม่แก้วเขามีความเชื่อเรื่องพญานาคอยู่แล้ว
แม่แก้วเนี่ยกับณเดชน์เขาเชื่อเรื่องพญานาคเพราะเขาเป็นคนอีสาน
แล้วก็อย่างที่บอกกันตอนนี้ดาราประหนึ่งไปคำชโนธ

อย่าไปทำลายต้นไม้เขาน่าสงสาร
โอเคเอาล่ะนะฮะมีโอกาสก็ไปไหว้กัน
มาถึงข่าวของคุณน็อตอัครนัทบ้างดีกว่า
ศึกแล้วนะเธอ ศึกสิ น็อตกราบรถ
ตอนนี้ศึกแล้วครับพี่หนุ่มฮะ ท่านวออยู่ไหนเธอ
ท่านวออยู่ต่างประเทศป่ะ ท่านวออยู่ต่างประเทศ
นะฮะน้องน็อตกราบรถศึกแล้วนะครับยืนยันไม่ได้หนีคดี
จากนี้ขอใช้ชีวิตอย่างสงบนะครับนะฮะตอนนี้ตัวเองเผยบอกว่าลาสิกขาเรียบร้อยแล้ว
ยืนยันไม่ได้ตั้งใจหลบหนีคดีแต่อย่างที่เป็นข่าว
แม้ว่าก่อนหน้านี้ถูกออกหมายจับจนต้องให้ทนายเนี่ยไปถอนหมายมาแล้วนะครับผม
โดยก่อนหน้านี้เจ้าที่ตำรวจนะครับได้นัดหมายให้น็อตเนี่ยมามอบตัวในวันที่เจ็ดธันวา
แต่ว่าทางน็อตเองไม่ได้มามอบตัวในวันดังกล่าวเนื่องจากยังบวชอยู่
พร้อมกับให้ทนายเนี่ยยื่นอุทธรณ์ถอนหมายจับแต่สารยังไม่อนุมัตินะครับ
ลาศิกขาเรียบร้อยแล้วน็อตอัครนัทได้บวชเรียนตามความตั้งใจ
และได้ลาศิกขาแล้วก่อนวันที่ขออนุญาตไว้กับทางตำรวจเป็นเวลากว่า๑เดือน
ตามข้อตกลงไม่ได้มีเจตนาหลบหนีตามที่เป็นข่าวแต่อย่างใด
จากนี้ไปจะขอใช้ชีวิตอย่างสงบและพร้อมทำตามเงื่อนไขของศาล
ส่วนทางด้านตำรวจนะครับผมพันตำรวจเอกพงศักดิ์นะครับ
ท่านเป็นภูมิกับสนยานวากล่าวว่าเมื่อช่วงค่ำวันที่ สิบสาม ที่ผ่านมา
อัครนัทได้เดินทางเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสนยานวา
พร้อมรับทราบข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายและบังคับข่มขืนใจ
ให้ผู้อื่นกระทำการใดโดยที่เจ้าตัวไม่ยินยอม
แล้วนะครับผมโดยเบื้องต้นเนี่ยทางพนักงานสอบสวนให้ประกันตัว
หลักทรัพย์เป็นเงินสด หนึ่งหมื่น บาท นะครับ ครับ
อย่างไรก็ตามได้นัดหมายน็อตอัครนัทเข้าพบพนักงานสอบสวนอีกครั้ง
ในช่วงต้นเดือนมกราคมปีหน้าครับ
มีคนส่งไลน์มาว่าคุณเป็นไปได้ไหมที่คุณเช้าจะมาเป็นพิธีกรประจำ รายการนี้ เป็นไปได้

ไม่ได้นะคุณก็ตอนนี้คุณคุณก็ต้องมาช่วย

ดีมากฮะยินดีมากคือนั่งรถมาครึ่งชั่วโมงครึ่งทำงานครึ่งชั่วโมง happy ฮะ
ว่าตอนนี้คุณแอนอังคณาก็ป่วยนะครับวิกฤตนะฮะติดเชื้อในกระแสเลือดรุนแรงนะครับ

ยังไงคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะช่วยเหลือนะฮะก็สามารถที่จะบริจาคไปได้เลยนะครับ
ที่หมายเลขบัญชีนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง สอง สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้า นะฮะ
เป็นบัญชีชื่อคุณอังคณาทิมดีของธนาคารกสิกรไทย นะครับ
อย่าลืมนะฮะ ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง สอง สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้า กสิกรไทยนะฮะ อังคณาทิมดีนะครับ
สวัสดีครับ
บ